ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ
เขาบอกเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวสมุทรปราการ
แล้วมีเรื่องกับโต๊ะข้างโต๊ะข้างเนี่ยเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจถึงสามนาย แล้วหนึ่งในนั้นก็ชักปืนออกมายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่
ก็มีการทำร้ายร่างกายกันด้วย คิดว่าเหตุการณ์มันน่าจะจบลงแค่ในร้าน ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาถูกฝั่งตำรวจเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขาก่อน
เขาบอกเขาเลยต้องออกมาเพื่อแจ้งความกลับบ้าง
แล้วอยากให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ว่าตกลงแล้วเนี่ย
ใครทำร้ายใครแบบไหนอะไรยังไงกัน ฝั่งที่ออกมาร้องคือฝั่งซ้ายมือนะฮะ
ฝั่งของโต๊ะของคุณทศพรเขาบอกตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอก
มันก็มีมีร่งมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกันนี่แหละเนี่ยฮะ ฝั่งเนี้ยคือเข้ามากันหลายคน
แต่เป็นตำรวจอยู่สามคน นี่สุดท้ายเนี่ย มันก็มีเรื่องมีราวกัน
แล้วหนึ่งในนั้นที่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ ไปชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้านะครับ
นี่คือจังหวะตรงนี้นะฮะ จะเป็นมุมนี้นะครับที่ผลักกันไปดันกันมา
แล้วคนนี้ชักปืนขึ้นมายิงเห็นไหมฮะ อ่า โอ้โหมุมนี้คือชัดเลยอะ ชัดชัดเลยค่ะ
แล้วพยายามเอามือเนี่ยบอกเหมือนกับระงับเหตุหรือยังไง
ทุกคนตกใจตัวเองก็นี่พยายามจะบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่แล้วเอาปืนเก็บเข้าไปที่เอว
แล้วมีคนมาห้าม แต่น่ากลัวนะ เหตุการณ์นี้นะครับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่
จังหวัดสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับ ตีสองนะครับคืนวันที่สิบสามมีนาคม
ก็ตามภาพแล้วครับสองโต๊ะนะไม่รู้ใครเป็นใครล่ะชุลมุนวุ่นวายตรงนี้นะครับ
เราได้คลิปที่ฝั่งคู่กรณีกับตำรวจถ่ายเอาไว้นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนละคนกับคนที่ยิงปืนนะฮะ
พยายามโวยวายบางจังหวะเหมือนจะพุ่งเข้าหา อีกฝั่งหนึ่ง แต่มีเพื่อนมาห้ามเอาไว้

เพื่อนคนที่ใส่หมวกใช่ไหม ใช่ค่ะ

แล้วบอกไปให้สารตัดสิน คือทุกผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุตรงนี้จะเห็นว่ามีตำรวจมานะฮะ
มีตำรวจมาระงับเหตุคนที่ให้ข้อมูลคือฝั่งคู่กรณีกับทางฝั่งของโต๊ะตำรวจนะฮะ
บอกว่าในคลิปเนี่ยตำรวจทั้งสามนายเนี่ยนะฮะสุดท้ายไปแจ้งความคู่กรณีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วเมื่อวานนี้คู่กรณี ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการที่เป็นเจ้าของท้องที่
เพื่อขอแจ้งความกลับกับกลุ่มตำรวจเหมือนกัน อ่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ สถานบันเทิงแห่งนี้
ที่เกิดเหตุตั้งแต่ตีสองคืนสิบสามมีนาคมวันนี้ร้านปิดนะฮะ
ที่ร้านเขาบอกตอนนี้ต้องปิดก่อนขอปิดสักระยะหนึ่ง นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ
และเราได้เจอกับคุณทศพรนะอายุสี่สิบสามปีนะครับที่อยู่ในคลิปนะฮะ
คู่กรณีโต๊ะที่ อยู่โต๊ะใกล้กับโต๊ะตำรวจนะฮะ
แล้วเป็นผู้ชายที่ถอดเสื้อในกล้องวงจรปิดในร้านนะครับเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะฮะ
จะเห็นถอดเสื้อมาเราทำลูกศรเอาไว้แล้ว นี่นี่นี่เห็นไหม เข้าไปหาเขาก่อนตรงนั้นน่ะใช่ไหม
แต่สุดท้ายเขาบอกโอ้โหมันแหม่ชุลมุนวุ่นวายแล้วทำไมต้องยิงปืนต้องชักปืนออกมา
คุณทศพรบอกว่าคืนเกิดเหตุทางกลุ่มของคุณทศพรเนี่ยไปกันทั้งผู้ชายผู้หญิงแปดคน
ไปเที่ยวดื่มกินที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนั้นร้านกำลังจะปิด
คุณทศพรก็ ขึ้นไปขอร้องเพลงกับเพื่อน ระหว่างนั้นอยู่ๆมีเสียงจากโต๊ะข้างซึ่งมากันสี่คน
คือโต๊ะตำรวจ สี่คนเป็นตำรวจสามโวยวายด่าทอเสียงดังเหมือนไม่พอใจที่เขาขึ้นไปร้องเพลง
ทำให้น้องในกลุ่มของเขาเนี่ยเข้าไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งก็ด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
น้องในกลุ่มของคุณทศพรก็เลยตบหน้าฝ่ายนั้นไปฝ่ายนั้นก็ต่อยหน้าน้องในกลุ่มคุณทศพรจนปากแตก
แล้วเหตุการณ์มันก็ชุลมุนขึ้น ก่อนที่จะมีคนชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงออกมาหนึ่งนัด
ตามภาพในกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นพอมีการยิงปืนมีการชุลมุนวุ่นวาย
มีตำรวจมานะฮะ แต่คุณทศพรบอกตำรวจที่มาเนี่ยคือตำรวจสภ.ค่ะ สำโรงเหนือ
ขับรถกันมาสามสี่คันมาระงับเหตุ แล้วก็พาตัวคนยิงปืนขึ้นรถสายตรวจไป
ไม่มีการใส่กุญแจมือด้วย นี่อันนี้ตามข้อมูลที่คุณทศพรเขาบอกนะ
และสพสำโรงเหนือ คือโรงพักของตำรวจ ที่มาเที่ยว
แต่ท้องที่เกิดเหตุคือสพเมืองสมุทรประการ
หลังจากมีสพสำโรงเหนือมาพาตำรวจกลุ่มนี้แล้วคนที่ยิงปืนออกไปแล้วเนี่ย
มีสพเมืองสมุทรปราการมามาระงับเหตุอีกชุดหนึ่ง
เขาก็ไม่เป็นไรคุณทศพรบอกก็แยกย้ายกันไปก็ถือว่ากระจบกันไป
ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย แล้วก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรด้วยในกลุ่มของคุณทศพร
จนกระทั่งมีพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการ
มาแจ้งกับพวกเขาว่าคู่กรณีที่เป็นตำรวจสภสำโรงเหนือสองนาย
แล้วอีกหนึ่งนายสังกัดสืบสวนภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
มาแจ้งความกลุ่มของพวกคุณทศพรเอาไว้นะ
เขาก็เลยบอกอ้าวอยู่ดีกลายเป็นว่าพวกเขาถูกแจ้งความ
ก็เลยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมและต้องการแจ้งความเอาผิดกลับเหมือนกัน

เกตตั้งแต่ตำรวจชุดแรกที่มา จะมาระงับเหตุหรือตั้งใจมารับพวกเดียวกันกลับออกไปก่อน นี่ไงที่ที่ฝั่งคู่กรณีเขาบอก แล้วพาพาออกไปเลย พาออกไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่มิ้วเคยบอกคุณ
แสดงว่าคุณเป็นตำรวจแล้วคุณพกปืนมาเที่ยวสถานบันเทิง
ใช่แล้วคุณไม่ได้ใส่ชุดตำรวจอะไรนี่คุณก็มาเที่ยว

สุดท้ายก็แล้วเหน็บอยู่ที่เอวนะชักออกมา
แล้วยิงแล้วก็เนี่ยทำเป็นหยุดหยุดหยุดห้ามห้ามอะไรเนี่ย
แต่ใครจะไม่กลัวยิงขนาดเนี้ย ใช่ค่ะ

เพื่อความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
เราก็โทรศัพท์ไปสอบถามกับทางตำรวจสามนายนะครับ
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่มากันสี่คนอะนะโต๊ะอีกฝั่งนึงอะ
คือเขาก็รับสายนะฮะแต่ไม่ขอให้ข้อมูล
พันตำรวจเอกนพดลช่างเรืองภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าจากการให้การของฝั่งตำรวจนะบอกว่าคู่กรณีเนี่ยมาตะโกนด่า
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้นแล้วคู่กรณีเข้ามาทำร้ายร่างกายฝั่งของโต๊ะตำรวจก่อน
ตำรวจเนี่ยถูกทำร้ายเจ็บไปสองคน คนแรก เจ็บที่ตากับปากปากแตกถูกต่อยตาตาเขียวช้ำ
อีกคนนึงมีรอยถลอกตามคอแล้วก็แขน ส่วนปืนที่ตำรวจคนหนึ่งชักขึ้นมายิงขึ้นฟ้า
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนส่วนตัว ไม่ใช่ปืนที่ใช้ในทางราชการ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ อ้าว นั่นไง แล้วยังไงปืนส่วนตัวแล้วก็ ก็พกไปได้เหรอ เดี๋ยวคงดำเนินคดีนั่นแหละ แล้วยังแล้วไม่ดำเนินคดีเหรอคะ
คือภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าทั้งสองฝั่งก็แจ้งข้อหาระหว่างกันนะครับ
ฝั่งของคู่กรณีกับตำรวจก็แจ้งข้อหาตำรวจเรื่องทำร้ายร่างกาย
พกพาอาวุธเรื่องยิงปืนฝั่งตำรวจก็แจ้งข้อหากับคู่กรณีเรื่องมาทำร้ายร่างกาย
เรื่องทำให้เสียทรัพย์ส่วนเรื่องทางวินัย เดี๋ยวก็จะส่งเรื่องไปให้ต้นสังกัดของตำรวจ
ทั้งสามนายเนี่ยดำเนินการทางวินัยต่ออันนี้ทางสภ.เมืองบอก ส่วนต้นสังกัดของตำรวจนะฮะ
ก็จะมีสพสำโรงเหนือนะมีตำรวจสองนาย ภูมิกับการสพสำโรงเหนือบอกว่าตอนนี้ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ตำรวจทั้งสองนายเป็นตำรวจของโรงพักจริงแล้วให้การเบื้องต้นบอกถูกรุมทำร้ายก่อน
และขอแจ้งความกลับคู่กรณี ส่วนอีกนายหนึ่งเป็นชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดนะ
ก็ต้องรอการตรวจสอบของทางภูทรจังหวัดต่อไปนะฮะแต่ว่าตำรวจเนี่ยที่เป็นคู่กรณีกับทางฝั่งของคนที่เข้ามาแจ้งความเนี่ย
ตอนนี้ทางหัวหน้างานเขาก็บอกว่ามีคนนึงนะ ที่ตอนนี้ย้ายไปแล้ว แต่เป็นการย้ายไปปฏิบัติงานตามวาระ
อีกนายนึงเนี่ย เปลี่ยนให้ไปช่วยงานในฝ่ายธุรการแทน อีกคนหนึ่งอยู่ชุดสืบของภูธรจังหวัด
แล้วก็ต้องฝากร้านเหล้าฝากสถานบันเทิงยามค่ำคืนไม่ตรวจอาวุธกันหน่อยเหรอคะ
ใครที่จะเข้าไปนั่งดื่มกินในร้านหรือว่าร้านรู้อยู่แล้วว่าเป็นตำรวจ
บางทีมีปืนไม่เป็นไรปล่อยให้เข้ามาไม่ยอมตรวจหรือก็ไม่กล้าไปยึดอาวุธเขาหรือยังไง
เห็นว่าเป็นตำรวจแล้วมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อืม มันอันตรายเนอะ